เอาเคสนี้ค่ะในที่สุดเจอแล้วนะคะ
นี่เขางมหากันอยู่สองวันเต็มใช่ไหมคะจนวันนี้เจอหัวของผู้ตายแล้วนะคะ

เพราะว่าถ้าพาไปแบบเปิดเผยเนี่ยก็คงไม่พ้นโดนรุมประชาทัณฑ์เช่นเดียวกันนะคะ
เหตุการณ์นี้คือเคสที่หลานชายวัย สามสิบหก ปีเกิดอาการคลั่ง
แล้วก็คว้ามีดไล่ทำร้ายนายวาสนารักจิต
หรือว่าอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหนองจอกซึ่งเป็นอาของตัวเองจนเสียชีวิต
แล้วตัดหัวเขาจนขาดเอาใส่ถุง แล้วก็เดินข้ามเขาเล็ก
โยนทิ้งในบ่อน้ำห่างจากบ้านหนึ่งกิโลเมตรนะคะ
ซึ่งตำรวจตามจับตัวได้ทันทีแหละ
แต่ทีนี้ ญาติของผู้ตายเขาอยากได้หัวกลับคืนมา
เพื่อที่จะมาประกอบพิธีตามศาสนาค่ะ อืม
วันนี้ตำรวจสพรัฐภูมิเนี่ยแอบคุมตัวผู้ก่อเหตุออกทางด้านหลังโรงพัก
นำตัวขึ้นรถควบคุมผู้ต้องขังพาไปที่ศาลจังหวัดสงขลาฝากขังนะคะ
โดนไปทั้งหมดสองข้อหานักก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

แต่ทีนี้ที่หลายคนเขาติดตามกันจริงก็คือว่า
ตั้งแต่เกิดเหตุจนจับตัวผู้ต้องหาได้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็
ส่งนักประดาน้ำไปงมหาศีรษะของผู้ตายค่ะ

มันเป็นบ่อน้ำขนาดค่อนข้างใหญ่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
งมกันอยู่สองวันเต็มไม่เจอเลย

คืออาจจะเป็นลักษณะทางกายภาพตามธรรมชาติ
เวลาคนจมน้ำหรือว่าร่างกายของมนุษย์ที่มันจมน้ำไปนั่นค่ะคุณผู้ชม

เขาบอกว่าเขาไปช่วยหาไปช่วยสองช่วยดูแลอะไรเนี่ย

จนกระทั่งวันนี้เขาเห็นเอ๊ะมันอะไรกลม
มมันลอยผุดๆโผล่ๆอยู่ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ก็ปรากฏว่าเป็นศีรษะจริงๆ มันเป็นวัตถุที่ต้องสงสัยไหมมันมันลอยขึ้นลอยลงอยู่กลาง สระน้ำ ครับ ทีนี้
มันก็พลิกไปพลิกมาทีนี้มันสงสัยขึ้นเรื่อยก็กวักมือกับลมพัดมันก็ไป เข้าหาตาลิงครับ
ครับ ครับ ตอนเช้าผมก็มามาแล้ว

แต่เมื่อวานไม่ได้ช่วยเขาค้นหามาดูเฉย
เพราะว่าร่างก็อยู่ที่นั่นครับและคาดว่าพรุ่งนี้เนี่ยญาติญาติก็น่าจะเดินทางไปรับศพ
แล้วก็นำไปบำเพ็ญกุศลตามพิธีทางศาสนาค่ะ